เรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมภารกิจนายกรัฐมนตรี
ช่วงนี้ลงพื้นที่เยอะเลยเ ดี๋ยวพาไปดูหน่อยเมื่อวานเออ
ไปที่ไหนมาบ้างอุ้ยเขาไปเจอชาวบ้านนะ
เจอคุณยายคุณยายก็บอกอ๋อทำไมนายกตัวจริงหนุ่มกว่าในทีวีล่ะ
ในทีวีเขาเลือกรูปแก่มาลงเดี๋ยวจะให้ฟังช็อตนี้ด้วย
นี่ค่ะนายกลงพื้นที่ไปที่นนทบุรีค่ะ
โดยไปถามสารทุกข์สุขดิบจากชาวบ้านที่ ชุมชนวัดแสงสิริธรรมที่ตำบลท่าอิฐของปากเกร็ดเนี่ยนะคะครับ
ให้กำลังใจผู้ประสบภัยย้ำด้วยนะว่าเดี๋ยวจะดูแลให้ความช่วยเหลือ
นายกบอกว่าปีนี้พายุมาเยอะมาหลายลูกแล้วเติมฝนตกก็ท้ายเขื่อน
แต่ปีนี้มาเหนือเขื่อนด้วยระดับน้ำมันก็ไหลมารวมกัน
อาจจะระบายไปอีกจุดนึงอีกจุดหนึ่งก็เต็ม
แล้วดูสิลูกเด็กเล็กแดงก็มาต้อนรับมาลุมหน้าล้อมหลังนายกเนี่ยนะคะ
นายกบอกด้วยบอกว่ารัฐบาลจะดูแลเยียวยา
แล้วก็จะจัดสรรงบมาแก้ไขปัญหาระยะยาว
แต่ยังไงก็ตามระหว่างนี้ทุกคนต้องปรับตัวนะ
อยู่กับน้ำนะอย่าโทษกันไปมานะ
ทีนี้มีชาวบ้านตอนที่ลงพื้นที่
ชาวบ้านก็ตะโกนให้กำลังใจ
ตะโกนรักลุงตู่รักลุงตู่
แล้วก็แซวนายกว่าหนุ่มกว่าในทีวี

มือนกันไปหมดเลยค่ะ โหลดเยอะ
แต่ช่องเรานี่เอาแต่รูปหนุ่มๆของท่านนายกมานะ แกไม่มี เออ เนี่ยแหมแซวกันไปแซวกันมา
ชอบชอบเวลา มี นี่ นะ มีอะไรนะแซวคุณยายยังสาวอยู่เนี่ยอายุเท่าไหร่เจ็ดสิบหก
จริงคุณผู้ชมเมื่อวานที่นายกลงพื้นที่ต้องลงสองจุดนะ
คือมีวัดเขมาจุดหนึ่งแล้วก็ที่เนี่ยค่ะที่นายกไปก็คือวัดแสงสิริธรรม
แต่ปรากฏว่าที่วัดเขมาพิรัตรารามต้องยกเลิกไปเพราะอะไรล่ะ
มีคนมามาเหมือนกับวัยรุ่นมาตะโกนขับไล่
ก็เลยเหมือนกับมาที่จุดวัดแสงสิริธรรมจุดเดียว
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะป้าเป้าป้าเป้าวันนาแซ่อั้งเนี่ย
นักเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ยนะคะ มารอมารออยู่หน้าวัด
แล้วพอรู้ข่าวเนี่ยเหมือนกับนายกไหวตัวหันหัวรถไปทางวัดแสนสิริธรรมไง
แล้วระหว่างที่เจอชาวบ้านที่วัดแสงสิริธรรมนายกก็บ่น
บ่นกับนายกอบตท่าอิดอะค่ะนายกปรีดาเชื้อผู้ดี
บอกว่าจริงอยากมาช่วยเหลือนะ ทำไมต้องมีแบบนี้ด้วยก็ไม่รู้ ครับ
ตัวนายกเองไม่ได้อะไรนะแต่ไม่เข้าใจทำไมต้องต่อต้าน อ๋อ
อยู่นานแล้วเนอะไม่รู้จะออกไปเมื่อไหร่นะ น้ำเนาะ
ตามบ้านชาวบ้านเนี่ยเป็นไรพี่เบิร์ต
เป็นอะไร เออเขาอยู่มานาน แล้ว เนี่ย ป้าเขาบอกว่าป้าเขาเจอแบบนี้ มานาน แล้วก็ต้อง
ใจไม่ทั่วท้องตั้งแต่วันประชาธิปไตยอะไรในรู้ก่อนร้อนหนาวของดาวแล้ว